เวลาจะขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยเราเตือนนะเด็กเล็กเอ่ยผู้สูงอายุเอ่ย
ส่วนอันนี้จะให้ดูค่ะคุณยายอายุสักเจ็ดสิบได้แล้ว
ทีแรกก็กะจะรอลูกที่ขึ้นไปพร้อมกัน สุดท้ายพอคุณยายไม่รอแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
หวัดเสียวเลยอะคุณผู้ชม ลำพังท่านเดินก็อาจจะเดินไม่ได้สะดวกเท่าไหร่อยู่แล้ว
คือท่านอายุเยอะหนึ่งสองคือน้ำหนักตัวเยอะ
แล้วสามคือขาอาจจะไม่ค่อยดีคือเดินแบบกระเพกกระเพก
แบบนี้ค่ะ แล้วดูสิคือขึ้นมาคนเดียวกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อน ครับ
จังหวะนั้นน่ะ เหมือนกับพอเนี่ยเหมือนกับหยุดพักแล้วหันไปรอลูกนะ
อะลูกยังไม่มาตัดสินใจ เดินก้าวขึ้นไปแล้วพอก้าวขึ้นไปเหมือนกับยังทรงตัวไม่ได้
หงายโอ้โห ก็แทกอยู่นะนี่ตำรวจมาเร็วมากนะ
เห็นปอกแขนสีขาวตำรวจนี่ค่ะ ตำรวจมา เร็วมาก ใช่ โอ้ นี่พนักงาน ร้านอีกคนก็มาด้วยนะเออ
แล้วที่ตำรวจมาเนี่ยตำรวจไปช่วยเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ตำรวจมาตรวจร้านทองแถวนั้นพอดีเห็นเหตุการณ์อยู่ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาช่วย
แล้วเนี่ยค่ะจังหวะที่คุณยายมาคนเดียวเพราะว่าลูกสาวอะ
กำลังเอารถไปจอดอยู่ไงแต่แหมพอช่วยเสร็จแล้วปั๊บ
เอาขึ้นมาด้านบนนี่ตอนเอาขึ้นมาข้างบนก็ทุลักทุเลนะ
คือด้วยความที่อายุคุณยายก็เยอะแล้วน้ำหนักตัวเยอะเนี่ย
กลัวกลัวกลัวโดนแบบเสื้อผ้าแล้วมันจะเข้าไปในฟันอะ
เออไอ้ซี่ของบันไดเลื่อนซี่หวีใช่แล้วเดี๋ยวก็จะดูดไปอีก
นี่ต้องรีบหยุดเพราะว่าตอนที่เอาขึ้นมาได้ยังไม่ได้กดเห็นไหม
บันไดเลื่อนยังไม่ หยุดเลย แล้วทุกคนมาช่วยกันค่ะ เออเออเออ
พยายามยกตัวคุณยายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะ
แล้วนี่โชคดีมากนะถ้าไม่ได้คุณตำรวจเนี่ยคุณยายอาจจะได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้
แล้วที่ลูกเขาเอามาโพสต์เนี่ยเป็นอุทาหรณ์จะได้ช่วยกันดูแลผู้สูงอายุเวลาขึ้นบันไดเลื่อน
แล้วเขาก็ขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะคะที่มา ช่วยคุณยายได้ทันนะครับ